สนับสนุนโดยโพธาลัยเลเชอร์พาร์ค บริษัททีวีไดเรกจำกัดมหาชน
บทเรียนต่อไปของสาวๆสำคัญไม่แพ้กันค่ะ
ครับสวัสดีครับน้องๆ
อยากจะเชี่ยวชาญด้านการทำผมเหมือนเหมือนแบบว่า จะรู้ว่าควรจะทำตัวเองควรจะทำทรงไหน ควรจะทำสีไหน ควรจะทำผมแบบไหนเวลาไปงานอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าค่ะ
แต่ก่อนแบบเราแบบไปร้านทำผมกับแม่ เออเขาได้เงินดีเนาะ อยากเป็น อยากเป็นเพราะว่ามีเงินได้เงินเยอะแค่นั้นแหละ
พี่จะบอกน้องเลยนะว่าผมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ ที่มันมันอยู่ที่เหนือสุดของของเรา มันเป็นมงกุฎของเรานะครับ
เหมือนอย่างฝนเนี่ยถ้าเปิดหน้าโอเค สวยเหมือนกันค่ะ
ก็จะเป็นปมมาตลอดว่าอย่าให้ฉันได้ไว้ผมยาวนะ ฉันจะไม่ตัดเลย
แต่ผมเนี่ยเป็นอะไรที่ทำให้เป็นภาพรวมที่ดู ดูสมบูรณ์แบบนะครับ
เพราะฉะนั้นคือถ้าเป็นคนที่มีความมาดมั่นมาก

เพราะต่อให้หน้าสวยจัดแต่ผมพัง
งานไหนงานนั้นตายค่ะ
รู้สึกว่าเป็นคนผมสั้นแล้วไม่ได้ก็คือหน้าเนี่ยแบบว่า

ถ้าไว้ผมสั้นนี่ก็คือรู้สึกว่าตัวเองจะตาย

พอวันนี้โดนสั่งให้รวบผมก็เลยฉันตายจ้า
ว่าผมหนูเป็นอย่างนี้อย่างนั้น
ผมหนูแห้งไปจะดูแลยังไง
หนูควรจะทำยังไงผมหนูม้วน
ผมไม่อยู่นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ

อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่
มาเยี่ยมแอบมาเยี่ยมแอบมาชม

ได้ยินคำถามหลายๆคำถามที่เกี่ยวกับทรงผม
แต่พี่คิดว่าคำถามที่สำคัญที่สุดสำหรับนางงามการ

เช้ามาเธอได้หวีผมกันบ้างหรือเปล่า
สิ่งที่เราแนะนำเขาหมายถึงว่า
เราบอกเขาเรา guideline เขาว่าเขาควรจะเป็นแบบไหน

เพราะว่านั่นคือคะแนนที่เขาจะได้รับ

ถ้าผมฉันตรงมันจะดีกว่านี้นะ

ผมเนี่ยเป็นตัวที่สามารถกำหนด
กำหนดเอาองค์รวมของแฟชั่น
กำหนดองค์รวมของแบบลักษณะสไตล์นะครับ

หน้า แล้วก็แฟชั่น

ช่วงนั้นคือมันฮิตซอยผมแล้วเราก็ผมสั้น
ซอยแล้วมันก็สั้นแล้วมันก็ มันก็เต๋อน่าเกลียดเลยอะเอ

ในเรื่องของการแต่งหน้าจะแต่งสวยๆยังไง
ถ้าผมเนี่ยยุ่งเหยิงแล้วดูไม่สวยเนี่ย
ผู้หญิงคนนั้นจะไม่มีความสง่างาม

ปาเป็นคนที่เปิดหน้าได้ทุกทรงค่ะ
แต่ว่าทรงที่ชอบก็คือไดตรงสบายที่สุด

แล้วก็หน้าผากรู้สึกหน้าผากโหนกอะไรก็

ดูสวยเพราะว่าด้วยแบบโครงหน้าเขาแบบเหมือนดูลูกครึ่งนิดนึงใช่ไหม

มันก็จะแบบมีตรงกรามนิดนึงแบบ

แต่สิ่งที่พี่ต้องการคือ

และเราจะพบกันในภารกิจต่อๆไป

หัวแบบโอ้โหงูเห่าอย่างนี้ไม่จำเป็นนะคะ

คนที่ทำผมใหญ่ๆเนี่ยโอเค ถ้าหน้าเขาแบบพอดีเนี่ยโอเคมันจะสวย
เก่ามันเชยมันโบราณมันหมดยุคไปแล้วนะ
แต่ที่หนูเห็นนะคือผมแบบที่ฟูๆ
ดูแบบคลาสสิกอะพี่ เออมันเก๋นะ อ๋อมแอมดูจะโปรดทรงยีฟูมากกว่าทรงรูปตึงนะคะ

เมื่อมีการเรียนรู้ก็ต้องมีบททดสอบ

มีความเข้าใจในสิ่งที่พวกเธอเรียนขนาดไหนครับ

น่า พบกันครั้งแรกเลยนะคะ
ทราบว่าเมื่อตอนช่วงเช้า
ทุกคนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการดูแล

หรือว่าได้แค่แต่เฉพาะเรียนรู้อย่างเดียว

นี่เป็นเรื่องสำคัญของการที่จะเป็นนางงามนะ
คืออย่างนี้ต้องต้องบอกว่าเมื่อเช้าเนี่ย

แต่จะบอกว่าคือทุกคนจะได้รู้ตั้งแต่เรื่องของการล้างหน้าบำรุงผิว
การเลือกรองพื้นซึ่งสำคัญมาก

หนูจะเน้นที่ดวงตาค่ะ เพราะว่าตาหนูสวย

ไม่ใช่หน้าหน้าลอยแต่ว่าคอคอดำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สิ่งที่หนูทำไม่เป็นจริงๆก็คือติดขนตา

แต่วันเนี้ยหนูติดได้พี่ลองดู

เรียงเรื่องของการแต่งหน้าแล้ว

เดี๋ยวจะลองทดสอบดูดีกว่าไหม เออจะทดสอบอย่างนี้

ประเดี๋ยวจะมีผู้สื่อข่าว

ให้ดูดีที่สุด
เพราะว่าอย่าลืมว่าเมื่อเวลา

คนเห็นทั้งประเทศใช่ไหม
ดังนั้นเธอต้องดูดีถูกไหม
แต่ฉันมีเวลาให้เธอเพียงแค่

เพราะว่าท่านคณะกรรมการก็ได้

ไม่ได้อุปกรณ์ครบทุกคนหรออะไรอย่างเงี้ย

แล้วก็มีเวลาเป็นตัวกำกับอีกก็ทำให้แบบ

ร่วมสนุกกับกิจกรรมลุ้นไปชมการประกวด Miss
International สองพันสิบหก ที่ญี่ปุ่นฟรี เพียงถ่ายค
ปวิดีโอความยาวไม่เกิน สาม นาที เดินแบบชุดรา

ส่งคลิปวิดีโอที่คุณคิดว่าเลิศที่สุดมาที่อีเมล
โดยทางรายการจะคัดเลือกคลิปที่ดีที่สุด

และตัดสินหาผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียว
วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้